คิมบับก็คือข้าวเหมือนข้าวเหมือนกับม้วนสลาย
ข้าวห่อสาหร่าย เหมือนของญี่ปุ่นป่ะ
มันจะคล้ายของญี่ปุ่นแต่ไส้ข้างในมันไม่เหมือนกัน

เกาหลีเขาก็มีเหมือนกันเขาเรียกว่าคิมบับ

คลิปสิฮะว่าเป็นเรื่องขนาดไหนฮะ

คอมเพลนตรงนี้ได้ไหมคะ มันมันมัน

ลูกค้ารายต่อไปไม่สงสารเขาตรงนี้
ในมุมนี้เราก็ไม่ได้ถือว่าทำสกปรกขนาดนั้นนะลูกค้าแต่ลูกค้าต้องเข้าใจนะ
ก็ไม่ได้เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ เราไม่พอใจค่ะที่คุณเอาไอ้มูลี่อย่างเงี้ยมาทำกิมบับให้เราอะ
มันก็ไม่ได้มีเชื้อราติดค่ะ มันเกิดจากสีนะคะ ลูกค้าอะ ร้านเนี้ยอยู่ อุ้ย

ไอ้เสือห่อข้าวยังไม่ทันจบเลย

อุปกรณ์ที่ราดำมันขึ้นเนี่ยมันคือมูลลี่หรือว่าเสือไม้ไผ่
ที่เขาเอาไว้ม้วนเข้าปั้นข้าวหอสาหร่ายครับนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากลูกค้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เข้าไปซื้อคิมบับเป็นอาหารเกาหลีคุณวรพรเล่าไปแล้วว่า
มันก็คือข้าวห่อสาหร่ายนั่นแหละที่ห้างสรรพสินค้าย่านเพชรเกษมนะครับ
แล้วเธอเห็นไอ้เสือไม้ม้วนข้าวเนี่ยโอ้โหราเต็มเลย
จึงเรียกร้องให้ทางร้านเปลี่ยนเถอะเพื่อความปลอดภัย
แต่แม่ค้ามีอารมณ์ แม่ค้ามีอารมณ์แล้วแก้ไขด้วยการไปเอา
แอลกอฮอล์เป็นแบบสเปรย์หรือเจลไม่แน่ใจแต่หัวกดแบบนั้นมันมันเหมือนจะเป็นเจลหรือเปล่า
ก็มาฉีดใส่เสือไอ้เสือไม้เนี่ยนะครับบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดลาก็ออกนะไอ้สีดำก็ออก
ทีมข่าวติดต่อไปยังคุณนิรมน คุณนิรมนผู้เสียหายเล่า
บอกว่าเธอพาลูกไปกินนะสั่งคิมบับนี่แหละมากิน
แต่กินสองคำก็อิ่มอิ่มปั๊บก็เดินไปจ่ายเงินนะฮะ
แล้วไปเห็นเข้าว่าไอ้เสือไม้เนี่ยนะโอ้โหมันราดำเต็มเลยอะ
ก็เลยขอให้ทางร้านแก้ไขหน่อยได้ไหมทางร้านปฏิเสธครับ
แล้วก็จะใช้แอลกอฮอลเช็ดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
เธอบอกมันไม่ถูกต้องแม่ค้าก็ไม่ฟัง
แล้วยังบอกว่าใช้แบบนี้มานานแล้ว
เธอบอกโอ้โห หัวจะปวด
หมดปัญญาจะเสียจะเถียงด้วยนะ
นี่แหละฮะแล้วเธอบอกว่าเธอท้องเสียด้วยนะ
กลับมาบ้านท้องเสียอาเจียนทั้งวันเพราะอาหารเป็นพิษนะครับ
ก็เลยอยากจะให้ร้านขอโทษร้านว่าไงรู้ไหม

แล้วเดี๋ยวจะ ขออัด คลิปอัด อัด อัด คลิป กิน ไอ้คิม บับเนี่ยนะ นะคะโดยการให้เรา ไป ตรวจร่างกายที่โรง พยาบาลนะคะ แต่
เพื่อแสดงว่าอาหารของเขา ถูกต้องถูกหลักอนามัย
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เห็นมีคลิปที่จะกินไอ้คิมบับออกมานะ
เจ้าของร้านท้ายผู้เสียหายไปตรวจซิว่าป่วยจริงหรือเปล่า
นั่นนะฮะเอาลองฟังผู้เสียหายหน่อยครับ
ได้นะคะ แต่แหล่งข่าว ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะให้หนูไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลซึ่งมองว่ามันไม่ใช่เรื่องอะมันมัน มันไม่มีเหตุผลที่ต้องทำค่ะ
การแก้ไขปัญหาโดยปลายเหตุมากกว่า
แทนที่คุณจะแก้ไขปัญหาในต้นเหตุที่ว่า
คุณจะนอบน้อมลูกค้า คุณจะไม่เอาชนะลูกค้า
แต่คุณยอมที่จะเอาชนะลูกค้า
เพื่อที่จะแลกศักดิ์ศรีจากร้านทางร้าน
มันไม่ใช่คุณคุณแบบว่า
คุณเอาชนะอย่างเดียวคุณไม่ยอมขอโทษ
เพจของร้านเนี่ยเขาโพสต์นะหลังจากมีปัญหา
บอกว่าร้านขอปิดให้บริการชั่วคราว
เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางร้านไม่ได้นิ่งนอนใจ
ขอใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขและปรับปรุง
ทางร้านน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกประการ
ขอให้ทางร้านได้ปรับปรุงแก้ไขขออภัยมาณโอกาสนี้
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปทางร้านเนี่ย
นะทักอินบล็อกก็แล้วโทรศัพท์ไปก็อยากจะให้ชี้แจง
อยากจะฟังความสองข้างแต่ว่าถูกตัดสายครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังคุณหมอจีรวัตรศิลาสุวรรณ
ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางโรคทางเดินอาหารเลย
โรงพยาบาลพญาไทยสองท่านบอกว่าราดำเนี่ยนะมันติดไปกับอาหารได้นะ
ถ้าลูกค้ากินเข้าไปเนี่ยรามันยังอยู่ในท้องนะ
และอาจจะทำให้อาหารเป็นพิษมีไข้ท้องเสีย
ดังนั้นเนี่ยร้านควรใส่ใจเรื่องความสะอาดด้วยนะครับ

แต่ว่าไส้ข้างในมันจะไม่เหมือนไส้ข้างในมันจะไม่เหมือนของญี่ปุ่นข้าวห่อเสียหลาย
ก็จะเป็นพวกหมู คลุกซอสบ้างอะไรบ้าง
แล้วเขาจิ้มโชยุไหมหรือเขาจิ้มอะไร
มีน้ำจิ้มของเขาเป็นลักษณะ เฉพาะเป็นน้ำมันงาอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าวิธีการทำเพราะว่ามันเป็นของที่สัมผัสมือ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การทำต่างมันก็ต้องมีความสะอาด
อะไรที่สัมผัสอาหารเพราะอันนี้คือเสร็จแล้วเข้าปากเลย
มันไม่ได้ผ่านความร้อนอีกมันก็ต้องสะอาดเป็นอันดับแรกเลย
คือบางคนถ้าเกาหลีเขาก็จะใส่ใส่ถุงมือนะคะอันนี้คือทีมงานเอาภาพมาให้ดู
ว่าเวลาเขาทำเขาทำกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะอาด
ที่คนทำอาหารแบบนี้ก็ต้องใส่ใจเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
มันถึงเป็นประเด็นขึ้นมาไงคะ อยากกินขึ้นมาเลยครับ
ก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยเห็นแล้วก็ของโปรดเลยนะคะ